ร่างของอาวัยพฤษเพชรสุพรรณออกจากโรงพยาบาลตากศิลป
พากลับบ้านที่จังหวัดสุพรรณบุรีก็คือไปที่วัด
ที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพแล้วนะคะซึ่งบรรยากาศในวันนี้แน่นอน
เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้เต็มไปด้วยน้ำตานะคะนี่ค่ะ
เริ่มต้นกันตั้งแต่เช้าเลยก่อนที่จะมีการเคลื่อนร่างเนี่ยนะคะ
ทางคุณแม่อรชรสกุลนีแล้วก็นางสาวระมิตาสกุลนี
ภรรยากับลูกอาวัยพฤษค่ะมีการเอาเสื้อแขนยาวสีขาว
กางเกงขายาวสีขาวมาเปลี่ยนให้คุณอาวัยพฤษแล้วก็นำผ้าแพร่สีแดง
ห่มร่างชั้นหนึ่งนะคะจากนั้นคุณระมิตาลูกสาวเนี่ย
ได้พูดกับร่างคุณพ่อบอกว่า วันนี้พวกเรามารับคุณพ่อ
กลับบ้านแล้วนะตามที่พ่อเคยบอกกับหมอตอนอยู่โรงพยาบาล
ว่าอยากกลับบ้าน หลังจากนั้นก็นำร่างของอาวัยพฤษ
ขึ้นรถตู้ทะเบียนฮอนกฮูกงองูสามหกหกสามกรุงเทพนะคะ
ซึ่งมีขบวนรถของอาสามูลนิธิปอเต็กตึงขับนำขบวนไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
โดยการตั้งขบวนนำร่างของอาวัยพฤษกลับสุพรรณบุรีเนี่ย
แบ่งออกเป็นสองช่วงช่วงแรกก็คือจากโรงพยาบาลตากศิลป
ที่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อแวะสักการะหลวงพ่อโต
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองสุพรรณบุรีนะคะ
ซึ่งอาวัยพฤษเนี่ยให้ความเคารพนับถือมาก
พอมาถึงตัวแทนศิลปินอย่างคุณสดใสรุ่งโพทอง
คุณสายันปัญญาแล้วก็คุณสัญญาพรนาราย
ก็เป็นตัวแทนในการจุดทูปกราบไหว้บอกกล่าวองค์หลวงพ่อโต
อย่างที่บอกว่าเพราะว่าเป็นองค์พระที่อาวัยพฤษเนี่ย
เคารพนับถือมากมากนะคะครับจากนั้นช่วงที่สอง
คือการเคลื่อนร่างคุณอาวัยพฤษไปที่วัดวังน้ำเย็น

คราวนี้เป็นขบวนในนามของบรมครูเพลงลูกทุ่งนะคะ

แล้วก็ลูกศิษย์รวมถึงแฟนเพลงเข้าร่วมขบวนด้วย

รถตั้งโรงศพของคุณอาวัยพฤษจะขึ้นมาก่อน
แล้วก็มีรถอาสามูลนิธิป่อเต็กตึงแล้วก็รถแห่อีกเจ็ดคันนะคะ
ซึ่งก็จะมีศิลปินที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยรายชื่อที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ร่วมขับร้องผลงานเพลงของคุณอาวัยพฤษบนรถแห่
ระยะทางกว่า สิบห้า กิโลเมตรด้วย
รถเครื่องเสียงก็จะเป็นนี้นะที่ขับร้องเพลงด้วยกันนะฮะ
เนี่ยค่ะก็คือตลอดระยะทางที่ขับเคลื่อนผ่านเนี่ย
ประชาชนที่อยู่แถวนั้นที่บางคนเขาก็มารอดูขบวน
ก็จะได้ฟังเสียงเพลงของคุณอาวัยพฤษด้วยนะคะ
เที่ยงครึ่งร่างคุณอาวัยพฤษเดินทางถึงวัดวังน้ำเย็นค่ะ
ดาราศิลปินลูกทุ่งหลายคนที่ไม่ได้ร่วมขบวนในการเคลื่อนร่าง

จากนั้นบ่ายโมงมีพิธีขอขมาแล้วก็พิธีรดน้ำศพค่ะ
โดยครอบครัวแล้วก็ลูกหลานตามด้วยบรรดาศิลปินที่มาร่วมงาน
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าบางคนเนี่ยกลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้จริง ครับ
ผมก็คุยกับ ร่านของพ่อวัยพจน์ตลอดคือคุณศักดิ์
มึงจะโทรถามอาการพ่อเป็นไงทุกวัน
พอผมเห็นเบอร์โทรศัพท์ก็ซัก
ผมก็รู้เลยว่าพ่อไปแล้ว ตอนนั้นประมาณ
บ๊ายบาย

เพราะว่าผมมีชื่อเสียงทุกวันนี้ได้เพราะบทเพลงของแกนะ
ได้นำมาถ่ายทอดขออนุญาตแกนำมาถ่ายทอดเป็นรูปแบบของการเชียร์รำวง
จนทำให้ทุกท่านรู้จักออสโปเอสในวันนี้
ท่านคือขุนพลเพลงหรือทั้งเป็นขุนพลเพลงและราชาเพลง
เป็นทั้งครูบาอาจารย์ที่ให้พวกเราได้สืบทอดบทเพลงของท่าน
ไม่ว่าจะบทเพลงที่ท่านแต่งหรือบทเพลงที่ท่านถ่ายทอดเอาไว้

ผมเชื่อได้เลยว่าไม่มีนักแหล่คนไหนที่จะแหล่ ได้ดีเท่ากับพ่อวัยพจน์เพชรสุพรรณอีกแล้ว
ทุกคนให้ความรักเคารพนับถือเทิดทูนท่าน
นะครับท่านมีความเขาเรียกว่ามีความรักกับลูกหลานนักร้องลูกทุ่งทุกคน

ให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือเจอจุนมาโดยตลอด

ก็คือนางสาวระมิตาสกุณีและนางสาวอมรรัฐสกุณี

ก็บอกว่าพ่อวัยพฤษเป็นคนดุนะ
พ่อดุได้แป๊บเดียวเองนะครับ
ไปห้านาทีพ่อก็จะโอลูกจะปลอบใจลูก
พ่อเป็นผู้ชายที่ดีที่สุดในโลกใบนี้ครับ

ให้โอกาสสำหรับคนที่เริ่มต้นใหม่ได้ทุกอย่าง

แต่ก็ให้อภัยลูกให้อภัยทุกคนนะครับ

แต่ลูกทุกคนของพ่อไม่มีใครเกลียดกันเลย

ไม่มีใครไม่รู้จักกันจะเจอกันตลอด
ต่อให้เกิดอะไรขึ้นก็ขอให้กอดกันไว้

ไม่ต้องห่วงครอบครัวพี่น้อง
อยากให้พ่อหลับพักผ่อนให้สบาย
เพราะพ่อเหนื่อยมามากแล้วนะครับ

ให้เริ่มต้นใหม่ได้ทุกอย่าง

ด่าค่ะ แต่ก็ให้อภัยลูก
จริงในตัวคุณพ่อเองจะมีอยู่อย่างเดียวคือ

แกไม่ได้สั่งเสียเพราะเราและแกให้ความหวังกันมาตลอด
ให้ความหวังในที่แบบว่าให้กำลังใจว่ายังไงแกต้องหาย
ก็เลยไม่ได้สั่งอะไรแต่ความรู้สึกที่เราสื่อถึงได้
คือแกห่วงทุกคนแกห่วงที่บ้านแกห่วงลูกหลาน
ห่วงไปหมดเลยห่วงเรื่องโควิดว่าเด็กไปโรงเรียนกันยังไง
เรียนออนไลน์หรือเรียนออฟไลน์อะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่แหละครับลูกก็อยากจะบอกคุณพ่อ

แล้วก็ลูกก็มากราบศพนะครับ
รวมถึงแฟนเพลงหรือว่าคนที่เคารพรักคุณพ่อวัยพฤษ
ก็ได้มากราบศพของพ่อวัยพฤษนะครับ

ก็จะมีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพคุณพ่อวัยพฤษ
ก่อนจะสวดพระพิธรรมศพเป็นเวลาเก้าวันนะครับ
แล้วก็ลูกก็บอกว่าจะเก็บพ่อไว้ที่บ้านห้าสิบวัน
เพื่อรอกำหนดการพระราชทานเพลิงศพ
และในทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง

ก็จะเปิดบ้านให้แฟนเพลงทุกคน
เข้าไปกราบศพคุณพ่อวัยพฤษนะครับ

ว่าวันเวลาในการทำบุญประจำสัปดาห์

ส่วนเรื่องของการสร้างรูปปั้นของคุณพ่อ
ลูกหลานบอกว่าอาจจะต้องรอการหาบรือกับครอบครัว

ยังไม่ได้คิดว่าใครจะดูแลนะครับ
แต่รู้ว่าพ่อมีเพลงอะไรยังไงบ้าง
ซึ่งก็จะมีการวางแผนกันอีกครั้งนะครับ
นี่คือคำเปิดเผยของลูกสาวนะครับ
ส่วนวันนี้ตอนสี่โมงครึ่งช่วงเย็นนะคะ
ก็ได้มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพค่ะ

เป็นผู้แทนพระองค์ในการประกอบพิธีนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของคุณอาวัยพฤษเพชรสุพรรณ
บรรจุในโรงศพสีทองค่ะ
นี่ค่ะก็เป็นพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะคะ

ก็จะมีพิธีวางพวงมาลาพระราชทานจาก
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนา
พระบรมราชชนนานีพันปีหลวง
สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์

กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ

ก็จะมีพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล